นี้ดีกว่าค่ะต้องส่งกำลังใจให้กับคุณยายปรานีนะคะ
แกลาออกจากงานประจำเพราะว่าร่างกายที่แก่ตัวลง
แต่ว่าหันมาขายหมูปิ้งแทนเพราะว่าจะหาเงินเลี้ยงดูตัวเอง
แล้วก็เด็กกำพระที่คุณยายรับเลี้ยงเอาไว้
เรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามในช่วงคนสู้ชีวิต
รักเหมือนลูกเหมือนหลานไงเราถึงได้เลี้ยงเขามาอย่างจนทุกวันนี้
ถ้าขายไม่ดีมันเหนื่อยยายยายเหนื่อยยายท้อ

สอยพราตริกลับที่จะออกไป
เมื่อก่อนเป็นแม่บ้านโรงเรียนอยู่ห้าแยกวัชราพลเนี่ย

เจ็ดปีได้ อ๋อแล้วทำไมคุณยายถึงออกจากการเป็น
เพราะว่าสังขารไม่ไหวค่ะมันปวดหัวเข่าเพราะว่า
ต้องขึ้นกระดายมาขายหมูปิ้งก็ประมาณสามปี

แล้ว เมื่อก่อนคุณยายขายหมูปิ้งที่ไหนครับ
เมื่อก่อนนี้ขายอยู่ บางบัวทอง
เพราะว่าอาศัยพี่อาศัยน้องอยู่อยู่บางบัวทอง

คุณยายทำเองหรือว่าคุณยายรับมา อ๋อ

ตกแล้วก็ได้ไม้ละหกบาท

ถ้าขายไม่หมดมันต่อเนื่องไปถึงพรุ่งนี้อีกอะไรอย่างนี้
เราก็นับแล้ววันนี้ก็ได้ร้อยกว่าบาท
ที่ดีขายดีอย่างนี้ไม่เหนื่อยนะลูก

มาเนี่ยเราก็ต้องเก็บเอาไว้
บางทีเขาขอกินขนมก็ต้องให้เขา
บาทยี่สิบบาทอะไรอย่างนี้ต้องให้เขา

ยายขายไม้เท่าไหร่อะไรยังไงบ้าง

เพราะว่ารับมาจากทางนั้นเขาก็ตีราคามาอย่างนี้

ขายขาดเราก็แย่ มันลำบาก

คุณยายอาศัยอยู่กี่คนนะครับ อ๋อ
เช่าห้องพักอยู่เดือนละสองพัน
แล้วก็อยู่กับหลานสองคน
แล้วค่าห้องสองพันคุณยายมีจ่ายทุกเดือนไหม

บางทีต้องกู้ไอ้บังนะไอ้บังที่ ขายมุ้งขายอะไรอย่างนี้

บางทีเขามาเก็บ
ที่เรายืมเขามาสองพันมาเก็บเราไม่มีให้เขา
เราก็ต้องเจียกเอาเงินที่ซื้อของเนี่ย

มันลำบากเหมือนกันไม่รู้จะทำยังไง
แต่มันก็ต้องยืมเขาอะเราไม่มีใครแล้วอะ
แม่ มาตาย แล้วพ่อก็ทิ้งไป

ว่าแล้วเขาจะอยู่กับใครพี่น้องเขาก็ไม่เอาเขาไง

เด็กตาดำเราจะทิ้งได้ยังไงห้องก็ติดกันอย่างนี้

ยายอยู่อย่างนี้เองอยู่ได้ไหมลูก
ยายมีอย่างนี้กินอย่างนี้ได้ไหมลูก
กินได้ก็อยู่กับยายได้
ใครกินไม่ได้ก็อยู่กับยายไม่ได้
แม่เสียแล้วแต่ว่าพ่อเลิกกับแม่ไปตั้งนานแล้วค่ะ
แม่เขามาฝากยายไว้ยายก็เลยให้หนูอยู่ด้วยค่ะ
น้องแจนมาอยู่กับคุณยายกี่ปีละ

มาอยู่ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ เจ็ดค่ะ

วันนี้น้องแจนช่วยอะไรคุณยายบ้าง
ก็ล้างของทำความสะอาดห้องอย่างนี้ค่ะ
ส่วนมากหนูไม่ค่อยปิ้งหรอกเพราะหนูปิ้งไม่ค่อยถนัด

หนูก็เลยช่วยยายหยิบของให้ลูกค้าอย่างนี้
แล้วทุกวันนี้คุณยายต้องคอย สอนคอยอะไรน้อง

เขาก็ไม่ค่อยรู้หนังสือ เลขเลิกอะไรอย่างเงี้ย
สุคูณเนี่ยยายต้องท่องนำหน้าให้เขา
แล้วทุกยายเหนื่อยไหม

คือขายของเนี่ยเราว่าเหนื่อยเรายังไม่เหนื่อยเท่ากับเลี้ยงเขา

เนี่ยก็คอยดูอันนี้อันนี้มันเอาแล้วลูกก็จะล่อนขึ้นมา
ถ้ามีชีวิตเหมือนยาย
ไม่ต้องท้อมีกำลังใจก็ต้องต่อสู้ให้ได้

หมูปิ้งข้าวเหนียวนะจ๊ะ
แวะหน่อยนะจ้า แวะหน่อยลูก โอ้โห

ชีวิตจะลำบากแต่ไม่ท้อและสู้
สู้ค่ะเพราะว่าเราทุกคนก็เป็นกำลังใจให้
กับคุณยายปรานีเช่นเดียวกันนะคะ

ส่วนใครอยากจะไปอุดหนุนหมูปิ้งของคุณยายนะ

อยู่ที่บริเวณถนนไทยรามันเขตคลองสามวานะ

หรือว่าจะโทรไปสอบถามคุณยายก่อนก็ได้นะ
หมายเลขโทรศัพท์นี้เลย ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง ห้า ห้า ศูนย์ เจ็ด สอง ค่ะ
ครับเป็นกำลังใจให้นะครับ